คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ใครที่ใช้ถนนเส้นทาง
แถวข้ามแยกรัชดาตัดพระรามสี่นี่คือโอ้โห
รถติดหนักเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์
ที่เป็นรถบรรทุกกากปูนเบรกแตก
ขณะลงสะพานข้ามแยกรัชดาตัดพระรามสี่
ไปชนกับรถคันอื่นสิบเอ็ดคันนะคะ
เสียหายยับเลยแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ไม่มีคนที่เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรมาก
แต่ดูสภาพรถสิคะ รถเก๋งรถกระบะรถแท็กซี่เนี่ย
ถูกชนด่าไปหมดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดช่วงเย็นของเมื่อวาน
ประมาณสักสี่โมงครึ่งเนี่ยนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่ใกล้กำลังจะเลิกงานพอดีเลย
แล้วดูสภาพรถที่เสียหายสิ เย็นวันศุกร์
ใช่ศุกร์แห่งชาติรถติดแล้วนี่ก็ทวีความติดขึ้นไปอีกค่ะ

มีรถเก๋งหกคันแท็กซี่สองคันรวมถึงกระบะอีกสามคันเนี่ยนะคะ
อยู่บริเวณทางลงสะพานข้ามแยกถนนรัชดาพิเศษ

หลังจากที่ถูกรถบรรทุกสิบสองล้อที่บรรทุกกากปูน
หรือว่าพวกเศษหินเศษปูนเศษทรายที่ผสมแล้วเนี่ยนะคะ
พุ่งชนแล้วโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
แต่การจราจรนี่โอ้โห
คุณผู้ชมใครที่ผ่านเส้นนั้นยังส่งไลน์มาบอกกันได้นะคะ
สภาพเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้าง
นายสมชายสมใจคนขับรถบรรทุกก็ให้การ
บอกว่าได้ขับรถบรรทุกออกมาจากบริษัทแถวทาวน์อินทาวน์
มารับกากปูนแล้วก็พวกเศษหินเศษทรายที่ผสมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ย่านพระรามเก้าแล้วก็จะเอามาทิ้งที่ถนนเชื้อเพลิง
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตอนนั้นรถติดอยู่บนสะพานข้ามแยก
แต่พอรถเคลื่อนตัวปรากฏว่าลมเบรกมันหาย
ก็เลยทำให้เบรกไม่อยู่พุ่งชนรถที่อยู่ด้านหน้าค่ะ
เสียหายไปทั้งหมด สิบเอ็ด คัน แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
จากแรงกระแทกของรถนะคะ ซึ่งทางด้านตำรวจสนท่าเรือ
ก็มีการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างพร้อมทั้งแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุก
ว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ส่วนทางด้านเพจค่ะเพจคลองเตยแลนด์ก็มีการนำคลิปจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะเนี่ย มาขนาดนี้ มันพุ่งมาเลย
คือเหมือนเหมือนช้างอะ ตัวใหญ่แบบนี้พุ่งมาชนรถเก๋งรถกระบะหมดเลยฮะ ดูสิ
แล้วทุกคันก็ตกใจแต่ว่ารถมันติดมันไปไหนไม่ได้
ความยาวของคลิปเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีนะคะเป็นช่วงจังหวะเหตุการณ์ที่รถบรรทุกสิบสองล้อเนี่ยพุ่งชน
แล้วเขาเขียนข้อความในเพจนี้นะบอกว่าคลิปรถบรรทุกพุ่งชนรถยนต์ส่วนบุคคล
เสียหายไปหลายคันบนสะพานข้ามแยกคลองเตยจากศูนย์สิริกิติ์มาทางเส้นพระรามสี่
ดูจากมุมบนนะครับขับรถอย่าประมาท เครดิตศรีหราชรักแผ่นดินผู้กองไก่
ก็แฮชแท็กด้วยบอกว่าที่นี่คลองเตยแฮชแท็กไม่เบรกเลยนั่นก็คงเบรกไม่ได้
เพราะว่าเขาบอกว่าเบรกแตกนะคะ อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นแบบที่ไม่คาดคิดอย่างเงี้ยนะคะ